มากันที่เบรกนี้ค่ะ ดูเหมือนว่าดราม่าไร่สตรอเบอรี่จะจบ เอ๊ะ ค่ะ
หรือว่ายังไม่จบอะคุณเอ๊ะแรงด้วยนะเมื่อ กี้ เออ นะคะเมื่อล่าสุดนะคะเรามีนาทีหนีสื่อค่ะของคุณหมูอาซาว่ามาให้ได้ชมกันด้วยเออ เออเออเออเออ
ต้องแล้วหลายคนก็งงนะคะสื่อมวลชนก็งงเพราะว่าพี่หมูนี่แหวกหนีกองทัพสื่อมวลชนไป่ เลยนะคะใช
แต่ว่าล่าสุดพี่หมูก็ได้ทำการร่อนจดหมายชี้แจงถึงประเด็นที่เลี่ยงไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนเมื่อวานนี้ด้วยรายละเอียดจะเป็นยังไงติดตามชมกันค่ะ ขออนุญาตไม่ตอบข่าวบันเทิงนะครับ ถ้าตอบถ้าถามปั๊บพี่เดินเข้าเลยนะครับ ขอโทษนะครับ ถ้าถามเรื่องข่าวบันเทิงพี่เดินเข้าเลยนะครับ นะครับ ขอทำขอ เริ่มเรื่องแฟชั่นนิดนึงค่ะแฟชั่น แฟชั่นที่เกี่ยวกับวงการได้นะครับ แต่แฟชั่นที่เกี่ยวกับข่าวบันเทิงไม่ตอบนะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับงานแล้วนะ
โชว์จะเริ่มแล้วพี่ไม่ได้อยู่ในหมายด้วยนะ
เหตุการณ์แหวกกองทัพสื่อมวลชนไม่ตอบประเด็นดราม่าสตอเบอรี่
ควันหลงงานอีเวนท์ที่เมืองคานส์ของดีไซเนอร์ชื่อดัง หมูพลพัฒน์หรือหมูอาซาว่าเมื่อเย็นวานนี้
กลายเป็นประเด็นร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้งว่าเหตุใดเจ้าของแบรนด์อาซาว่า
ถึงไม่เคลียร์ใจปมเกาเหลาสนั่นวงการในครั้งนี้ให้จบลงด้วยดี
ตัดสินใจแหวกวงนักข่าวไปแบบดื้อ

หมูอาซาว่าได้ร่อนจดหมายและโพสต์ลงโซเชียลมีเดียของตัวเอง
แจ้งสาเหตุที่ของงดตอบคำถามและแสดงความคิดเห็นกรณีดังกล่าว
เพราะทุกเรื่องได้คลี่คลายและจบลงแล้ว
ก่อนจะแสดงความขอบคุณสื่อมวลชน
ติดตามทำข่าวแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองด้วยดีมาโดยตลอด
และขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างสูงกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วอนให้เข้าใจและเคารพการตัดสินใจในครั้งนี้ด้วย